ท่านผู้ชมครับมาตามเรื่องราวของบุคคล
ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นจอมลวงโลกคนล่าสุดในประเทศไทย ค่ะ
แล้วถึงขั้นที่ว่าเป็นมหากราบ
เพราะว่าโอ้โหใช้เวลาในการโกหกหลอกลวงคนอื่นยาวนานมาก

ถูกต้องเมื่อวานี้เราก็เล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังแบบ
ย่อฉบับย่อของย่อของย่อไปแล้ว

ยังยาวมากเลยนะคะ คือบอยสกลเนี่ยชื่อจริงคือนายสกลเอี่ยมสะอาดเป็นคนฉะเชิงเศร้า
ถ้านับอายุจากเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันที่เขาเปิดเผยพฤติกรรม

ค่ะก็เรียนจบมหาวิทยาลัยเพิ่งจบอะไรแบบนี้

ตอนเรียนมัธยมอยู่โรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดที่ฉะเชิงเศร้า
ชอบคุยกับเพื่อนว่าบ้านร่ำรวยมีสระว่ายน้ำ
เป็นเจ้าของกิจการรถโดยสารรถสองแถวที่ฉะเชิงเศร้า
แต่พอจบมัธยมต้นเนี่ยไปต่อไม่ได้ในโรงเรียนประจำจังหวัด

แต่เหมือนกับกลับมาบอกเพื่อนที่โรงเรียนเก่าว่า

พอเตรียมอุดมเขาจับได้ก็ย้ายไปใส่ชุดสวนกุหลาบอะไรแบบนี้

ก็ไปเอ็นติดมบุรพาที่ชนบุรีนะไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหล

ลงเลือกตั้งได้เป็นประธานรุ่นด้วย
แต่เกรดเฉลี่ยเขาออกมาไม่ดี หนึ่งจุดเจ็ด กว่า

รีไทยไปพร้อมกับเอาเงินที่ไปเก็บรุ่นเพื่อนรุ่น
อะไรอย่างนี้ในการบอกจะเป็นค่าใช้จ่าย
ทั้งสี่ปีคนละพันห้าพันเจ็ดเนี่ย

แต่บอกที่มบุรพาว่า
ซิลก็คือเราออกแล้วเราไปสอบที่อื่น
เข้าธรรมศาสตร์เข้าจุฬาอะไรพวกนี้

มีการแต่งตัวใส่ชุดนิสิตจุฬา

หอสมุทรถือป้ายงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์

มีใบเกรดมาโชว์ด้วยเนี่ยเอามาจากไหน

จุฬาตั้งหลายปีจนถูกจับได้โป๊ะแตกเนี่ย
แฝงตัวไปเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์ก่อนนะปีนึง

จุฬาเนี่ยหลายปีสักสี่ปีได้นะ
เหมือนกับย้ายคณะไปเรื่อยอ้างว่าอยู่คณะนี้คณะนั้น

โป๊แตกก็ตอนจะไปทำกิจกรรมอย่างหนึ่ง
เขาต้องใช้รหัสของนิสิต
ไปเช็คจากฝ่ายทะบงทะเบียนแล้วไม่มีชื่อ

เช็คไปเช็คมาเอ้ามีชื่ออยู่ที่รามคำแหงนี่
เนี่ยนี่แหละแต่ตอนนี้บอยสกลยังตามหาตัวไม่เจอนะครับ

ว่าเขาจะชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาทำไปเพราะอะไรเนี่ย

วันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามต่อครับ
เราไปคุยกับเพื่อนร่วมรุ่นของบอยสกลนะฮะ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่มหาวิทยาลัยบุรพาที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
อดีตเพื่อนร่วมรุ่นคณะวิศวกรรมศาสตร์รุ่นยี่สิบสองกับบอยสกลนะฮะ
น้องคนนี้เนี่ยเคยทำหน้าที่เหรันยิก
เขารับผิดชอบดูแลบัญชีแล้วก็เงินของรุ่นนะครับ
ตอนที่บอยสกลเป็นประธานรุ่นนะครับ

หลังจากที่บอยสกลหรือว่านายสกลเอี่ยมสะอาด
เข้ามาเรียนแล้วก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานรุ่น
ก็ได้คัดเลือกเพื่อนในคณะอีกสองคน

หนึ่งในสองก็คือน้องคนนี้ที่คุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

รับผิดชอบดูแลบัญชีเงินฝากของรุ่น
ในครั้งแรกก็มีการเรียกเก็บเงินจากเพื่อนนักศึกษานะฮะ

เงินจากเพื่อนนิสิตคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ได้เงินรวมกันทั้งสิ้นประมาณแปดแสนห้าหมื่นบาท
บอยสกลก็บอกว่าผมเก็บทีเดียวสี่ปีแล้วไม่ต้องจ่ายอีก ค่ะ
มีอยู่เจ็ดแปดร้อยคนจ่ายมาสักห้าร้อยกว่าคน
ได้มาแปดแสนห้าตัวเลขกลม
แล้วก็เอาไปเปิดบัญชีธนาคาร
ใช้ชื่อบัญชีที่ฝากถอนเนี่ยเป็นชื่อของเหรันยิกสองคนเท่านั้น

เวลาจะถอนต้องใช้ชื่อเหรันยิกคนใดคนหนึ่ง
ไม่ต้องเซ็นร่วมกันก็ได้นะครับ
น้องบอกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างก็ปกติดี
เบิกจ่ายเงินก็มีการขอเอกสารการเบิกจ่ายเป็นหลักฐานทุกครั้ง
ระหว่างนี้ก็มีการจัดกิจกรรมของคณะใช้เงินรุ่นในการใช้จ่ายไปทุกครั้งนะฮะ
เพราะฉะนั้นข่าวที่ว่าบอยสกลโกงเงินไปร่วมหนึ่งล้านเนี่ย
อันนี้คงจะเป็นยอดที่สูงเกินไป
เพราะว่ามีการเบิกจ่ายเงินของคณะไปด้วยระหว่างที่บอยสกลยังเรียนอยู่นะครับ
แต่เรื่องมันเกิดขึ้นหลังจากที่ช่วงหนึ่ง
น้องผู้หญิงคนนี้หนึ่งในเหรันยิกต้องเดินทางกลับบ้านที่กรุงเทพบ่อย
ก็เลยมอบอำนาจการเบิกเงินให้กับเพื่อนที่เป็นเหรันยิกอีกคนนึง

ด้วยความชะล่าใจแล้วก็ไว้ใจบอยด้วย
เหรนยิกอีกคนก็ไม่เคยขอเอกสารในการที่เบิกจ่ายอะไรเลย

กระทั่งน้องคนนี้กลับมามาตรวจสอบบัญชีเงินฝาก
พบว่าเงินถูกถอนออกไปมากผิดปกติ
ก็เลยเรียกเพื่อนที่เป็นคณะกรรมการทำงานรุ่นยี่สิบสอง
มาประชุมมาถามหาข้อเท็จจริงกัน
อยสกลก็บอกกับเพื่อนว่า

ประธานสโมสรนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์
มายืมไปประมาณหนึ่งแสนถึงสองแสนบาท
ก็ให้ไปตามคืนที่เขาได้เลย

ประธานสโมสรนิสิตก็บอกว่า

เงินกู้เงินคืนครบทุกอย่าง

ทำไมมันไม่มาเข้าบัญชีของคณะเหมือนเดิม

ก็เลยคาดว่าบอยสกลนี่แหละ

ก็เลยมีการเรียกประชุมทุกคนที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็คนที่ถูกนายบอยสกลพาดพิงว่าเอาเงินไปด้วย
อย่างประธานสโมสรนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์
พอถึงวันนัดชี้แจงเรื่องเงินทุกคนมาพร้อมกันหมด

ทิ้งไว้กับคำถามคาใจที่ว่า
เงินรุ่นหายไปไหน

อยสกลเป็นคนโกงเงินไปอย่างแน่นอน
เพราะไม่มีใครติดต่อได้อีกเลยครับ
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนแบบไหน แต่ว่า ก็เท่าที่คุยกันก็รู้สึกเหมือนเขาเป็นคนรวย เป็นคนใช้ชีวิตแบบติดหรูอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยคิดว่าบ้าน
เขามีตังค์แล้วที่เคยเจอกันข้างนอกอะค่ะตอน

ป่านแบบว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยมากค่ะ

ก็โทรไปถามบอยตอนนั้นคือบอยบอกว่าบอยติดมออื่นแล้วมอธรรมศาสตร์
รอบแรกจะเป็นมธรรมศาสตร์ ก็บอยติดมอื่นแล้ว ก็คุยโทรศัพท์ติดต่อกัน
ว่าแบบว่าเงินมันเหลือแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยบอยก็บอกว่ายอดเงินที่สโมยืมไปอะ
คือยังไม่ได้คืน แล้วเขาก็มีหนังสือกู้ยืมเรียบร้อย แต่ว่าไม่มีหนังสือคืนกลับมา อืม
ทีนี้ก็เลยคุยกับทางสโมว่าเนี่ยยังไม่ได้คืนเงินนะอะไรอย่างนี้
แล้วทีนี้เขาก็บอกเขาคืนแล้วก็เลยจัดประชุมกันทั้งสโมทั้งรุ่นยี่สิบ
ทุกฝ่ายมาคุยกันวันนั้น แล้วบอยก็ขอหลักฐานทุกอย่างไป
ในวันที่คุยโทรศัพท์กันบอกว่าให้ส่งหลักฐานให้บอย
เพราะว่าบอยจะเอาไปคุยกับทนาย แล้วพวกหนูก็ส่งให้
เสร็จแล้วทีนี้บอยก็ไม่มาในวันที่ประชุมกัน
หลักฐานก็แทบจะไม่มีที่จะไปคุยกับสโมเขา
แต่สโมเขามีหลักฐานทุกอย่างที่ว่าเขายืมเงินจริงเขาคืนเงินแล้ว
ตอนนั้นทุกคนก็ก็น่าจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าใครเป็นคนเอาเงินไป
เพราะว่าบอยเขาขาดการติดต่อในวันนั้น
พอดีทั้งที่นัดวันกันเรียบร้อยแล้วเขาขาดการติดต่อ
เขาไม่รับสายเขาหายไปเลยในตอนนั้น

มาอีกเลยเขาหายการติดต่อจากพวกหนูไม่ว่าจะพยายามติดต่อแค่ไหนก็ติดต่อไม่ได้
ทีนี้มันก็มีคำถามที่ชวนสงสัยไงว่า
แล้วทำไมตอนนั้นไม่ตามเงินกันล่ะ
มันก็โอ้โหสองสามแสนก็ไม่น้อยนะมากพอสมควร
หลังจากเกิดเรื่องก็พยายามติดตามหาหลักฐานต่าง
แต่นายบอยไม่เคยทิ้งเอกสารอะไรในการเบิกจ่ายไว้เลย

ไม่สามารถติดตามเอาผิดกับนายบอยสกลได้เลย
ก็ หายไปจากมบุรพานะ โดยบอกว่าลาออก ไม่มีใครทราบว่าอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไงหาตัวไม่ได้นะครับ
แต่หลังจากที่ผ่านไปสองสามวันที่ทางโซเชียลออกมาแฉเรื่องของนายบอยสกลเนี่ย
แล้วก็ตามพฤติกรรมต่างกันอย่างต่อเนื่อง
ก็มองว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างน้อยที่สุด
ก็คงทำให้เพื่อนในรุ่นเดียวกันที่ค้างคาใจกันมาหลายปี
เงินหายไปไหนตอนนี้ก็คงจะรู้แล้วว่าเงินหายไปไหน
ตอนแรกที่ขึ้นปีสองแล้วอะค่ะ ก็พยายามที่จะตามตัวบอย

เพราะว่าเงินมันก็ไม่ใช่จำนวนน้อยอะค่ะ

ก็เริ่มเช็คบัญชีกันว่าเงินมันหายส่วนไหนบ้าง
แล้วก็ไปเช็คกับธนาคารว่ายอดเงินตรงนี้เป็นชื่อใครเบิกออกไป
ซึ่งยอดเงินทุกอย่างหรือว่าเอกสารทุกอย่างที่เราพยายามตามมา
มันไม่มีชื่อของบอยไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเอาผิดบอยได้เลย
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าพลอยเป็นคนแบบไหน
ว่าทำไมคณะกรรมการรุ่นถึงไม่ตามเงินส่วนนี้
พอเรื่องมันแดงขึ้นมาก็มีเพื่อนคุยกัน
แล้วก็เริ่มแบบสงสัยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีการตอนนี้มีการนัดคุยกัน
ว่าเราจะมาคุยกันเรื่องจะเอาไปฟ้องร้อง
ก็อยากให้บอยออกมายอมรับ
ก็ไม่รู้ว่าทางนี้จะหารักฐานอะไรมัดตัวบอยได้ไหม

แต่ว่าถ้าบอยออกมายอมรับเองมันก็คงจะง่ายสำหรับทุกๆฝ่ายมากกว่า
ส่วนเพื่อนๆรุ่น ยี่สิบสอง ก็อยากจะบอกว่า
ไม่ใช่ว่าเราไม่ตามคณะกรรมการรุ่น ยี่สิบสอง รุ่นแรกเนี่ย

แต่ว่าเขาไม่ทิ้งหลักฐานอะไรไว้ให้เลยจริงๆค่ะ

ที่ทำให้ไม่มีงานใบเนียหรูๆเหมือนปีอื่นๆ

ทางฝ่ายกิจการนิสิตของมบุรพานะครับ
ก็ออกมาบอกว่าบอยสกลเนี่ยเคยเป็นนิสิต
ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยจริงนะครับ

เนื่องจากมีคะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ถึงเกณฑ์
ก็คือพูดง่ายคือเกรดไม่ถึงนะฮะก็
พ้นสภาพความเป็นนิสิตไปตั้งแต่ห้ามิถุนายนสองห้า
ส่วนเรื่องการจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนกรณีต่างเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะตั้งหรือไม่ตั้งนะครับ
เนื่องจากนายบอยสกลก็พ้นสภาพนิสิตไปนานแล้ว
ค่ะ ก็ต้องตามตัวให้เจอแล้วค่ะ
สร้างเรื่องสร้างราวเอาไว้หลายปีขนาดนี้
ก็อยากจะรู้ว่าความจริงคืออะไรแล้วก็ทำไปเพื่ออะไร
คือมันไม่ใช่แค่โกหกเฉยมันมีเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

นักข่าวของเราไปถึงบ้านเลยนะคะที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้านะคะ
บ้านของบอยสกลนายสกลเอี่ยมสะอาดนะคะ
เป็นบ้านสองชั้นเปิดให้เช่า
ก่อนหน้านี้ติดป้ายเอาไว้ว่าให้เช่ามีเบอร์โทรศัพท์นะคะ
แต่ว่าวันนี้ที่นักข่าวของเราไปถอดป้ายออกไปแล้ว
หน้าบ้านก็มีรถสองแถวจอดอยู่

คนที่บ้านใกล้แถวนั้นก็บอกว่าเป็นรถของบ้านในบอย
เพราะว่าคนที่บ้านทำอาชีพขับรถรับจ้าง ครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามเรียกคนในบ้านนะคะ
แต่ไม่มีเสียงตอบรับไม่มีใครออกมาคุยด้วย
ทีมข่าวก็เดินสำรวจอยู่หน้าบ้านนะคะ
ปรากฏว่ามีรถกระบะมาคันหนึ่งพอดี

พ่อของบอยสกลจังหวะพอดีเจอคุณพ่อขับรถมาพอดีเนี่ยค่ะ
ก็เลยถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณพ่อไม่ให้สัมภาษณ์นะคะแต่บอกสั้นแค่ว่า
รู้เรื่องช่วงเช้าเมื่อวานนี้
แต่ไม่รู้รายละเอียดก็รู้เท่าที่เป็นข่าว
เพราะว่ากับลูกชายก็ไม่ค่อยได้คุยกันอยู่แล้ว

พอลูกมีข่าวคราวแบบนี้ก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา
ตอนนี้พ่อเองก็รอให้ลูกชายติดต่อกลับมาเหมือนกัน
อยากจะให้สังคมให้เวลาลูกชายให้ได้ทำใจก่อน
เชื่อว่าไม่นานลูกชายจะออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองค่ะ
ผมไม่ไม่ทราบเรื่องอะไรเลยแล้วทั้งข่าวเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ผมรู้เมื่อตอนเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้แค่นั้นเองนะครับผมไม่รู้รายละเอียดอะไรทั้งสิ้นเลยก็เดี๋ยวเขารอเขามาคุยเอง คือพูดง่ายๆว่าผมก็ต้องการให้พวกคุณให้เวลาเขา
คุณพ่อก็พูดถึงกรณีที่ลูกชายแอบอ้างเป็นนิสิตจุฬานะคะ
แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดี
ถ้าพบว่าผิดจริงก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย คุณพ่อก็บอกว่าอะก็ถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิด
อืมบอกแบบเนี้ยค่ะ ทีมข่าวก็คุยกับเพื่อนบ้านนะคะ
ก็พยายามคุยแถวนั้นอยู่ดีมีตำรวจมาด้วยนะ
เนี่ยมากันสองนายตำรวจภูทรแปดริ้ว
เป็นเหมือนแบบสายตรวจนะคะมาที่หน้าบ้านของในบอย
ก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ว่ามาทำอะไร เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
พ่อของบอยไปบอกกับตำรวจว่ามีคนมาก่อกวน
แล้วก็เลยเดือดร้อน ตำรวจก็เลยมาตรวจสอบ อ๋อ
แต่พอมาก็เห็นว่าไม่ได้เป็นการก่อกวนอะไรครับ
เป็นแค่สื่อมวลชนนะคะไปสังเกตการณ์ไปทำข่าว
ไม่ได้บุกเข้าไปในบ้านไม่ได้ไปทำร้ายไม่ได้ไปแบบ
ประชิดตัวคุณพ่ออะไรแบบเนี้ยนะครับตำรวจก็เลยไปชี้แจงกับคุณพ่อว่าเนี่ย
มันเป็นการทำงานของสื่อมวลชนนะเขาไม่ได้บุกรุก
เขาขอสังเกตการณ์อยู่ด้านนอกไม่ได้เป็นการไม่หวังดีอะไร
พ่อของบอยก็กลับเข้าไปด้านในก็ยอมให้สื่อเก็บภาพบรรยากาศรอบนะคะ
แต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรเพิ่มเติมครับ
แต่ว่าเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านคนนึงอะค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังนะว่าตอนเด็กเนี่ยเคยเป็นเพื่อนเล่นกับในบอย
อ๋อเลยฮะ ก็เลยถามแหละว่าจริงแล้วในบอยนิสัยยังไง
คืออยากรู้ว่านิสัยยังไงมีความผิดปกติอะไรไหมอะไรแบบนี้นะคะ

เพื่อนบ้านบอกว่าไม่ได้ผิดปกติอะไรนะก็ดูร่าเริงเป็นเด็กเรียนเก่งด้วย
เรียนจบมต้นก็ไม่ได้เจอกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปเรียนต่อมปลายที่อื่น
แต่ก็รู้ว่าในบอยไปเรียนมปลายที่กรุงเทพเคยมีโอกาสคุยกันบ้าง
อยเคยบอกเพื่อนข้างบ้านว่าอยากเรียนต่อที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
อยากเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อยากเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อื
แต่ก็ทีหลังมารู้ว่าบอยเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยบูรพา
ก็ บุรพาเขาก็ดีใจแล้วนะเอ็นติดสอบติดเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าซิลไปเรียนจุฬาก็ตกใจ
บอกว่าไม่คิดว่าอ้างชื่อสถาบันว่าไปเรียนที่นั่นที่นี่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องหลอกลวง
นะคะนี่คือเพื่อนบ้านคนนึงนะคะไปคุยกับอีกคนนึงค่ะเพื่อนบ้านอีกคนนึงเนี่ย
เขาก็บอกว่าส่วนตัวคิดว่าครอบครัวของบอยก็น่าจะถูกบอยหลอกเหมือนกัน
ว่าเรียนอยู่ที่จุฬาสาเหตุที่ทำไปน่าจะกลัวว่าที่บ้านรู้ความจริง
เรียนมบูรพาก็ไม่จบก็เลยไปสร้างเรื่องหลอกว่าไปเรียนจุฬา
เพราะว่าเหมือนกับว่าในบอยเนี่ยเป็นความหวังของครอบครัวอันนี้เพื่อนบ้านบอกนะ
แล้วก็มีคุณย่าของในบอยเนี่ยคือทุ่มเทกับในบอยมาก ส่งเสียให้เรียนมาตลอด ครับ
ก็เลยคาดว่าบอยอาจจะกลัวที่บ้านผิดหวังก็เลยต้องสร้างเรื่องหลอกว่าไปเรียนโรงเรียนดี
เรียนมหาวิทยาลัยดีอะไรแบบนี้
คือไม่ได้ผิดหวังที่เรียนมบุรพาหรอกแต่ผิดหวังที่ตัวเองเนี่ยถูกท้าย

ตอนแรกก็รู้ว่าเขาไปเรียนแค่มอบูอะค่ะ แต่ในข่าวเห็นมีหลายสถาบันยายเขาย่าเขาก็ส่งเงินไปให้เขาเรียน
เนี่ยค่ะก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านเพิ่มเติมให้นะคะ

แล้วก็เคยไปไหนมาไหนกับบอยด้วยนะคะ
ตอนที่บอยยังเรียนอยู่ที่ฉะเชิงเศร้า

ว่าบอยพูดเก่งวาธศิลป์ดีอะไรแบบนี้

ก็บอกว่าบอยพูดเก่งชอบให้พาไปไหนมาไหนด้วยตลอด
แต่พอบอยไปเรียนกรุงเทพก็ไม่ได้ติดต่อกัน

นานทีบอยถึงจะกลับมาที่บ้าน

เรื่องที่บอยเคยบอกเรื่องที่บอยเคยพูดว่าเอ๊ะ

พออยู่กับหนูหนูก็หนูก็ไม่รู้ว่าเขาโกหกกับหนูหรือเปล่า

เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าที่เคยคุยกันในเรื่องจริงหรือเปล่า
เหมือนเด็กเลี้ยงแกะไงก็โกหกมาเรื่อย

คือแต่ว่าไอ้การใช้
สิ่งต่างที่เป็นความสามารถ

ตั้งแต่มัธยมจนระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย

ป่านี้อาจจะเรียนจบเป็นดรไปแล้ว

มีความสามารถในการสร้างสรรค์อะไรต่าง

ก็มีทางในมุมจิตแพทย์เขาก็มาวิเคราะห์กันเหมือนกันว่า
พฤติกรรมที่ทำลงไปต้องแยกเป็นสองส่วน
ไปเฉยเพราะว่ามีความสุขกับการได้หลอกลวงคน
หรือว่าทำไปเพราะว่าได้ผลประโยชน์

เอาไว้ให้เจอบอยสกลก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ นะคะ